พ่อใหญ่บิ๊กนะคะพ่อบิ๊กค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบปลูกปั้นนะคะศิลปินเข้าสู่วงการเช่นเดียวกันค่ะ
ล่าสุดนะคะรีบรับเพชรเม็ดงามของวงการหมอลำค่ะ

นั่นก็คือ น้องซีแกมนะคะบักหลาเอ้ย
อายุสิบสองขวบเองคุณผู้ชม
โดยจุดเริ่มต้นก็คืออาจารย์ของน้องซีแกรมเนี่ย

เป็นผู้จัดการของวงแสงทองฟินแลนด์เนี่ยค่ะ
พอฟังคลิปปุ๊บอุ้ยน้องทำไมเก่งจังเลยอะ
คือร้องเพลงดีอินเนอร์ได้เป็นเหมือนผู้ใหญ่เลย

ก็เลยตัดสินใจกับภรรยาคุณแพรว

เพราะว่าน้องซีแกรมน่ะหน้าตาคล้ายพ่อบิ๊กมาก

เอาล่ะน้องเห็นฟังเรื่องราวชีวิตแล้ว

เหมือนพ่อบิ๊กเลยอะค่ะก็เลยแบบว่าเอออะมาเราก็มาปั้นกันละกันนะคะ
เพราะคิดว่าน่าจะมีบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็เลยมอบโอกาสตรงนี้แหละค่ะ
จะปั้นน้องซีแกรมเนี่ยค่ะมาประดับวงการหมอลำด้วย ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ค่ะ
เป็นเด็กน้อยที่ว่ามองครั้งแรกคือตกใจว่าหน้าเหมือนตัวเอง
แล้วก็สองเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนก็เลยเออก็เลยหลงรักนาง
แต่ก่อนเป็นผู้รับ ตอนนี้เป็นผู้ให้ก็รู้สึกดีใจเพราะว่า
เด็กทุกวันนี้มันเก่งเด็กเก่งและขาดโอกาสเยอะมาก
ผมว่าผมดีใจที่ได้ทำตรงนี้ครับ โอ้โหตบมือให้เลยนะคะ สุดยอด
ถือว่าเป็นการให้โอกาสน้องด้วยนะคะเพราะบางคนก็บอกมีโอกาสหน่อยนะเนาะ
แล้วพ่อไปเห็นแล้วเดี๋ยวน้องเขาแบบสุดยอด
คือ เพชรเม็ดงามนะแม่ แมนประดับวงการไปเลย
ถ้าสมัยเราเนี่ยนะวัยรุ่นอยากเป็นดาราเขาบอกให้ไปเดินสยาม
ใช่เผื่อแมวมองจะเห็น อยากเป็นดาราอยากเป็นนักร้องลงติ๊กต๊อก
คนจะได้เห็นไงถ้าเกิดว่ามีแววมีความสามารถเหมือนน้องซีแกรม
ไม่ก็ไปเต้นหน้าห้าง ม้วนเสือทั้งสองตลบเจ้าภาพเห็นจ้างเลย